คุณผู้ชมคงเคยได้ยินวลีที่ว่าทำกลางวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอใช่ไหมล่ะคะ
วลีนี้ยังคงเป็นจริงและใช้ได้กับทุกสถานการณ์ค่ะ
แม้แต่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างทุกวันนี้
เพราะส่งผลให้เศรษฐกิจซบเศร้าและคนก็ตกงานเป็นจำนวนมาก
แต่อีกด้านหนึ่งก็ทำให้หลายคนฉีกตัวเองออกจากหน้าที่การงานเดิม
แล้วผันตัวมาทำอย่างอื่น และมีโอกาสลุ้นเป็นเศรษฐีได้เหมือนกัน
วันนี้เรามีหลายคนและหลากหลายอาชีพมาฝาก
ไปดูกันว่าแต่ละคนเขาพลิกวิกฤตนี้ไปทำอะไรกันบ้าง
เริ่มกันที่อดีตคนงานก่อสร้างผันตัวปลูกกระบองเพชรขาย
ไปกันที่บ้านป่ารังหมู่ที่สี่ตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
นางเติมการบรรจงอดีตคนงานก่อสร้างได้ผันตัวมาปลูกกระบองเพชรขายเพื่อสร้างรายได้
นางเติมเล่าว่าเมื่อก่อนมีอาชีพทำงานก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ
แต่ด้วยโรคโควิด สิบเก้า ระบาดจึงต้องกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด แล้วมองหาอาชีพใหม่ที่สร้างรายได้เลี้ยงดูคนในครอบครัว
จึงตัดสินใจศึกษาเรียนรู้วิธีปลูกต้นกระบองเพชรกับลูกสาวจนประสบความสำเร็จในการปลูกและสามารถขยายพันธุ์ได้เองเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้ก็ทำอาชีพนี้มานานกว่าสามปีแล้วล่ะค่ะและมีต้นกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์นับพันพันต้น
โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาทไปจนถึงหลักพันบาทเลยล่ะค่ะ ทำให้มีรายได้นับหมื่นบาทต่อเดือนไปเลยล่ะค่ะ
ต่อกันที่ร้านขายส้มตำพันทำเนื้อแดดเดียวขาย
ไปกันที่ร้านส้มตำแซ่บบักคักซอยหัวหิน สี่สิบหก เขตเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คุณรัตนาพรหรือเจ๊หนิงนามตะคุเจ้าของเปิดเผยว่าในช่วงเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด
ทางร้านได้เปิดจำหน่ายแบบเดลิเวอรี่ต้องจ้างพนักงานมาทำงาน
แต่ปริมาณลูกค้าที่สั่งเข้ามาไม่คุ้มกับค่าแรงจึงต้องปิดร้านลง
ในขณะเดียวกันรายจ่ายของร้านก็ต้องจ่ายทุกวัน จึงคิดว่าจะขายของออนไลน์ที่ไม่เน่าไม่เสียง่าย
จึงลองทำหมูและเนื้อแดดเดียวขายค่ะและก็ทำให้มีรายได้ประมาณหกหลักต่อวัน
สำหรับเนื้อแดดเดียวแซ่บบักคักกว่าจะขายดีได้ขนาดนี้ ก็ต้องมีการปรับสูตรกันอยู่นานจนลงตัว
ทางร้านก็จะคัดเนื้อวัวแบบคุณภาพเป็นเนื้อที่มาจากโรงฆ่าสัตว์จริง
ที่มีการตรวจเชื้อโรคก่อนออกจำหน่ายเท่านั้น รับรองว่าสะอาดปลอดภัย
จึงทำให้ลูกค้าไว้วางใจและถูกใจในเรื่องของรสชาติค่ะ
ราคาเนื้อแดดเดียวเนื้อโคขุนเกรดพรีเมียมขายเริ่มต้นที่แพ็คละสองร้อยบาท
หมูแดดเดียวแพ็คละสองร้อยบาทเหมือนกันค่ะ
ต่อไปเป็นแอร์โฮสเตสสาวผันตัวขายหมูและเนื้อแดดเดียว
คุณสาสิมนชำนาญสารแอร์โฮสเตสสาวชาวอุดรธานีเปิดเผยว่า
เมื่อสายการบินที่ทำงานต้องหยุดให้บริการชั่วคราว
ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
จึงคิดหาทางออกแล้วลองผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าออนไลน์
เพื่อรอให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
จึงตัดสินใจทำหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวขายซะเลย
ทำแล้วก็ขายทางออนไลน์ค่ะ
แบบแพ็คถุงขนาดสองร้อยกรัม
มีทั้งเนื้อหมูเนื้อวัวและเนื้อหมูรสลาบ
ขายถุงละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ
แต่หลังเริ่มขายได้เพียงสิบห้าวัน
ก็สามารถทำเงินให้ได้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แหมถือว่าดีมากกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
และสุดท้ายร้านพลีเวดดิ้งแต่งแฟนซีขายส้มตำ
คุณพักขพลวังสการอายุ ยี่สิบแปด ปี
อยู่ที่ชุมชนตลาดบ้านดู่ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
และเพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนประสบปัญหา

ทำให้งานพรีเวดดิ้งที่มีอยู่ทั้งหมดหายวับไปกับตา
เขาจึงได้คิดหาทางออกในช่วงของมรสุมนี้
ต่อมาเขาได้รับสูตรส้มตำรสเด็ดมาจากแม่ของเพื่อน
จึงลองนำมาทำส้มตำขายที่หน้าร้านและมีบริการส่งด้วย
แต่บริการการส่งของร้านนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะในแต่ละวันเขาจะเลือกชุดของที่ร้านมาสวมใส่อย่างสวยงาม
เพื่อเป็นการเอ็นเตอร์เทนลูกค้าก่อนกินส้มตำ
จึงทำให้ร้านที่เพิ่งเปิดมาเพียงหนึ่งสัปดาห์
มีลูกค้าอุดหนุนทั้งหน้าร้านและโทรศัพท์กันแบบหนาแน่น
ทำรายได้วันหนึ่งไม่น้อยกว่า เจ็ดถึงแปดพัน บาทเลยทีเดียว
ไหมคะไม่ธรรมดา

สวยสะดุดตาสะดุดใจลูกค้าเลยชอบ

ดีมากเลยอะดิฉันอยากดู

เป็นไอเดียเอาชื่นชมนะทุกอาชีพที่ปรับตัวเองในยุควิกฤตแบบนี้
ถ้ายังไงเราจะสู้สักอย่างเราต้องทำได้ค่ะ